ติดตามความคืบหน้าคดีสังหารโหดฟอสกับสปายที่วัดเขาชีจันทร์จังหวัดชนบุรีนะคะ
คดีนี้ต้องบอกว่าตอนนี้เกมโอเวอร์ปิดจ๊อปแล้วนะ
เพราะว่าตอนนี้เมื่อคืนที่ผ่านมาตำรวจสามารถตามไปจับกลุ่มเสียอ้วนได้แล้ว
อันนี้ข้อมูลคอนเฟิร์มยืนยันอย่างเป็นทางการนะคะ
สามารถจับกลุ่มได้ที่จังหวัดไพรแวงของกัมพูชา
จังหวัดไพรแวงเป็นจังหวัดเขตติดต่อกับเวียดนาม
คือเสียอ้วนกำลังจะหนีไปเวียดนามหนีจากไทยไปกัมพูชาแล้วก็จะไปเวียดนาม
อีกสองร้อยกิโลเมตรก็จะไปเวียดนามแล้วนะ
และห่างจากสะแก้วก็คือไพรแวงกับสะแก้วห่างกันสักประมาณหกร้อยกิโลเมตร
แล้วก็มีคำถามเกิดขึ้นมากมายว่าเอ๊ะทำไมจับได้ตั้งแต่เมื่อคืน
ทำไมยังไม่นำตัวเสียอ้วนกลับมาสักที
นำมาแถลงข่าวกี่โมงแถลงข่าวที่ไหน
นี่คุณผู้ชมเป็นภาพที่มีการแชร์กันออกผ่านสื่อออนไลน์
แล้วก็เมื่อวานก็มีการนำเสนอข่าวไปแล้วเนี่ยนะคะ
อ้วนหรือว่านายปัญญายิ่งดังเป็นตัวการสำคัญ
คดีสังหารฟอสกับสปายก็สามารถจับได้แล้วตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ
เป็นการยืนยันมาจากพลตำรวจตรีปียพันธ์ปิงเมือง
รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ
ยืนยันอย่างเป็นทางการว่าสามารถจับตัวเสียอ้วนได้แล้ว
แล้วก็เป็นผู้ต้องหาคดีสำคัญที่เกิดขึ้น
แล้วก็ประชาชนก็ให้ความสนใจด้วย

ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้มีการสั่งการให้

เป็นผู้ประสานงานกับทางกัมพูชา
ไปรับตัวเสียอ้วนด้วยตัวเอง

พลตำรวจเอกสุชาติไปที่กัมพูชานะ

แต่ว่าไม่ได้มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการว่า

คือแค่เราทราบว่าได้ตัวเสียอ้วนแล้ว

ค่ะใช่ก็คงจะต้องใช้เวลาหลังจากนี้นะคะ
ซึ่งตำรวจคาดว่าไม่น่าจะเกิน๑๒วัน

จับตัวเสียอ้วนได้ตั้งแต่เมื่อคืน
ทำไมยังไม่นำตัวเสียอ้วนกลับมาสักที

มีรายงานข่าวว่าจะนำตัวเสียอ้วน

มาถึงไทยก็คือจังหวัดสะแก้วเนี่ย

แต่มันมีรายงานข่าวออกมาบอกว่า

มีการต่อรองเรื่องของรางวัลนำจับคือขอ

เดิมทีเดียวตั้งไว้ที่สามแสนบาท

มีรายงานข่าวอันนี้เป็นรายงานข่าวนะ

เงื่อนไขหรือข้อแลกเปลี่ยนใด
ไทยกับกัมพูชามีความสัมพันธ์ที่ดีกันมาตลอด

ซึ่งทางการกัมพูชาได้มีการกดดันตัวผู้ต้องหาทุกวิถีทาง
ทำให้เสียอ้วนพยายามที่จะหลบหนีไป
อย่างประเทศที่สามก็คือจะไปเวียดนาม
กระทั่งตำรวจกัมพูชาไป
สามารถตามจับกลุ่มตัวเสียอ้วนได้

ซึ่งเป็นจังหวัดรอยต่อระหว่างกัมพูชากับเวียดนาม

หลบหนีเข้าเมืองกัมพูชาและเป็นภัยต่อความมั่นคง
ส่วนเรื่องของเส้นทางการหลบหนี

มีคนไทยสามคนที่ช่วยเสียอ้วนหลบหนีในครั้งนี้
รวมกับชาวกัมพูชาอีกหนึ่งคน
ชาวไทยหนึ่งในนั้นก็คือนายน้อย
นายน้อยถูกตำรวจจับได้ก่อนหน้านี้
ก็หลายคนสงสัยนะคะว่าเอ๊ะตำรวจไทยเก่งจังเลย

หนีไปจากฝั่งไทยต้องหกร้อยกิโลเมตรแล้วยังตามจับได้
คือตำรวจไปจับตัวนายน้อยมาได้

จนกระทั่งนายน้อยยอมรับสารภาพ
แล้วก็บอกเส้นทางการหลบหนีของเสียอ้วน
เสียอ้วนไปพักที่ไหนยังไงไปอยู่กับใคร
จนกระทั่งตำรวจสามารถตามจับได้
โดยเส้นทางที่เสียอ้วนหลบหนี
ก็คือหลบหนีไปที่ด่านคลองหาดจังหวัดสะแก้ว

หลังจากนั้นก็เดินทางไปเรื่อย
จนกระทั่งถึงจังหวัดไพรแวงของกัมพูชา
และกำลังจะไปต่อที่เวียดนาม

ตำรวจบอกว่าใครที่ช่วยเสียอ้วน

จะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายด้วย

ตอนนี้ยังครับ
สองประเทศ ท่านผบตรท่าน

ส่วนพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์

แล้วก็ไปรับมอบตัวเสียอ้วนจากกัมพูชา

หลังจากที่เดินทางไปที่สพคลองลึกจังหวัดสะแก้ว
เพื่อประสานขอรับตัวเสียอ้วน
พลตำรวจเอกสุชาติเปิดเผยสั้นกับผู้สื่อข่าวบอกว่า
ตอนนี้อยู่ระหว่างการเจรจาแล้วก็ทำเอกสารต่างเรื่องของการส่งตัว
ว่าจะสามารถเดินทางกลับไทยได้ภายในวันสองวันนี้แหละ
แต่ว่าตามรายงานข่าวตอนนี้ก็คือ
อ้วนจะถึงไทยพรุ่งนี้และจะถูกนำตัวมาแถลงข่าว
ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติในเวลา สิบสาม นาฬิกา
และพบตรก็คือพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
จะเป็นผู้แถลงข่าวด้วยตัวเองด้วย

ตอนนี้ไม่ได้มีการพูดคุยหรือสอบปากคำเสียอ้วน
แต่ก็ยอมรับว่าทางการกัมพูชาได้มีการควบคุมตัว
ขณะที่เดินทางหลบหนีออกไปทางตะวันออกของกัมพูชา
ขณะนี้ตำรวจกัมพูชาอยู่ระหว่างนำตัวเสียอ้วนเดินทางด้วยรถยนต์
มาส่งที่ชายแดนไทยฝั่งอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสะแก้ว
แล้วก็คาดว่าจะใช้เวลาในการเดินทาง
ก็คือจากจังหวัดไพรแวงมาที่สะแก้วกว่าเก้าชั่วโมง
กองบังคับการตำรวจภูทรภาคสอง
ส่วนผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสอง

ก็คือพลตำรวจโทจิตติรอดบางอย่าง
บอกว่า เรื่อง นี้ผู้ บัญชาการตำรวจแห่ง ชาติ แต่ขั้นตอนราย ละเอียด ว่าเราจะเอาตัวมา เมื่อไหร่หรืออะไร นี่ครับ
จะเป็นผู้ชี้แจงรายละเอียดการจับกลุ่มทั้งหมด

เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำตัวมาที่สพนาจอมเทียน

และหากเสียอ้วนให้การรับสารภาพ
ก็จะนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ในที่เกิดเหตุตามขั้นตอนต่อไป

อยู่ที่อุดรธานีไปปฏิบัติภารกิจ

ครบนะคะห้าคนห้าหมายคดีนี้